โรงเรียนแม้ว่าจะสั่งปิดนะครับ
เนื่องจากได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
แต่บางโรงเรียนไม่ปิดฮะ
หลายคนก็เลยบอกว่าโรงเรียนจ๋าปิดเถอะ
เพราะว่าสงสารเด็กนักเรียนเหลือเกินต้องฝ่าน้ำท่วมไปโรงเรียนนะครับ
และยังมีภาพหนึ่งที่ถูกแชร์ผ่านโซเชียล
ชาวเน็ตพากันเรียกร้องให้โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม

สงสารเด็กเพราะอะไรคุณดูสิ
ดูสิเหมือนกับขี่เจสสกีอยู่ในคลองเลย
นี่คือภาพเหตุน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ

เด็กนักเรียนหญิงสองคนขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าน้ำท่วม

แต่สุดท้ายล้มคว่ำไม่เป็นท่าอยู่กลางถนนแบบนี้
เพราะต้านกระแสน้ำเชี่ยวไม่ไหว
หลังจากเกิดฝนตกหนักจากอิทธิพลของเจ้าพายุคาจิกิ
แม้ว่าตอนนี้มันจะออกจากบ้านเราไปแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่วายที่ส่งผลให้บ้านเราตอนนี้ยังมีฝนตกอยู่นะครับ

อยากจะวิงวอนให้โรงเรียนในพื้นที่น้ำท่วม

เพื่อความปลอดภัยของเด็กทุกคน
โดยทางเพจระบุข้อความนะครับว่า
ไม่สงสารเด็กกันหรอกครับหยุดให้เด็กเถอะครับค่ะ
ขนาดรถใหญ่ยังผ่านยาก
แล้วเด็กเอามอเตอร์ไซค์มาลุยน้ำแบบนี้
มันจะลำบากขนาดไหนดูสิล้มไม่เป็นท่าเลยนะฮะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูอีกภาพหนึ่ง
เป็นภาพน้ำท่วมที่ชาวบ้านที่หมู่บ้านท่าเมือง
อำเภอดอนมดแดงที่อุบลส่งมาแจ้งข่าวสถานการณ์

เมื่อเช้านะคือแม่น้ำมูลเนี่ยเอ่อท่วมหมู่บ้าน
ท่วมทางเข้าบ้านสูงจนดูสิ
มันจะมิดหลังคาแล้วค่ะคุณผู้ชม

จอดมอเตอร์ไซค์หลบฝนเอาไว้นี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ

เพราะว่าเมื่อคืนฝนมันกระหน่ำลงมา
คืนเดียวเนี่ยนะทำให้น้ำในลำน้ำมูลเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเมตรหนึ่งอะค่ะ
ชาวบ้านเขาจะขนของหนีน้ำจะขยับรถราอะไรก็ไม่ทัน

มอเตอร์ไซค์ก็โดนไปครึ่งคันนะคะ
และในช่วงที่หลายคนเดือดร้อนแล้วก็เป็นทุกข์จากสถานการณ์น้ำท่วม
ทั้งทางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับ
คุณหมอโมฮันศกภูเขียวหมอฟันในอำเภอวาบรินชำราบ
แต่งเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่ง
ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบอุทธกภัยทุกคน
ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตธรรมชาตินี้ไปให้ได้
ฟังเพลงให้กำลังใจจากคุณหมอกันนะครับ สู้สู้เด้อสู้กันเด้ออีสานคนไทย ฝากไปถึงผู้ ประสบภัยน้ำท่วมนาไร บ้าน
ทางลายส่งมากระชอน ท่วมหลายที่หลายบอน
ถนนขาดตอนหลายสาย
สวดมนต์อ้อนวอนวอนฝนฟ้าอย่าตกคักหลาย
ตกพอส่ำนี้ก็ได้ ได้โปรดเห็นใจ
พี่น้องคอยแน่

ตั้งแต่เหตุวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ย
มีน้ำท่วม สามสิบเอ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบหก อำเภอ ห้าร้อยสิบห้า ตำบล
กว่าหมู่บ้านนะครับบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ

มีผู้เสียชีวิต สิบหก รายนะครับที่อำเภอขออภัย
ที่จังหวัดอำนาจเจริญ สี่ ราย ร้อยเอ็ด สี่ ราย
ขอนแก่นสามรายพิจิตรสองราย
อุบลพิศนุโลกและมุกดาหารจังหวัดละหนึ่งราย
และมีผู้สูญหายจากเหตุน้ำท่วมอีกหนึ่งราย
ปัจจุบันนี้ยังมีพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมอีก สิบ จังหวัดนะครับ